เอาละครับเราเริ่มต้นวันนี้ด้วยข่าวเศร้าที่เกิดขึ้นกับหญิงสาวคนหนึ่งนะฮะ
เธอก็อายุเพิ่งยี่สิบห้าเท่านั้นนะครับ

คนนี้ฮะน้องคนนี้นะครับ
ปรากฏว่าเมื่อช่วงกลางดึกคืนที่ผ่านมานะครับ

เชื่อว่ามาจากโรคซึมเศร้าที่เธอเป็นอยู่
คนใกล้ชิดบอกว่าเธอป่วยเป็นโรคซึมเศร้าจริง
ไปหาหมอแล้วก็เข้ารับการรักษา
แล้วก่อนหน้านี้เคยพยายามฆ่าตัวตายมาแล้วด้วยครั้งนี้ไม่ใช่ครั้งแรก
โอ้โห แต่ว่าไอ้มูลเหตุ แห่งการตัดสินใจสุดท้ายท้ายสุด
เมื่อตีสามที่ผ่านมาเนี่ย
มันจะมาจากอะไรอาจจะมาจากเรื่องปัญหาเรื่องความรักกับแฟนนุ่มหรือไม่อย่างไรเนี่ยนะ
วันนี้เราตามให้ครบหมดนะครับท่านผู้ชมครับ
รวมทั้งบรรดาเพื่อนของน้อง

แล้วก็น้องหยาดรุ่งทองเนียม
หรือว่าน้องหวานอายุยี่สิบห้าปีคนนี้

มีความรักที่ไม่สมหวังแฟนนอกใจอะไรแบบนี้
ชมหน่อยนะฮะ
นี้มันสายไปเข้าใจ ก็สมองมันคิดช้าไปไม่

นี้รู้สึกคิดได้ นั้น คอยทำ

ยังไงอย่าลืมติดตามดูกันด้วย นี่ฮะเห็นไหม ปรากฏว่า ตีสามฮะ ค่ะ อืม
กระโดดแมนชั่นชั้นเจ็ดลงมาเสียชีวิตเป็นอาคารที่พักหรูย่านบางนานะครับ
ตำรวจสอนอบางนาได้รับแจ้งเหตุก็ไปตรวจสอบที่เกิดเหตุนะครับ
ก็เป็นหญิงสาวพลัดตกจากชั้นเจ็ดของแมนชั่นหรูในซอยลาซานสามสิบหก
แขวงบางนาเขตบางนากรุงเทพ ที่เกิดเหตุเป็นด้านหลังอาคารแมนชั่นนะครับ
นางสาวหยาดรุ่งทองเนียมหรือว่าหวานอายุยี่สิบห้าปีที่เป็นนางแบบ
เป็นนางเอกมิวสิกวีดีโออย่างที่ท่านชมเมื่อสักครู่นี้นอนเสียชีวิตจมกองเลือดอยู่
อยู่ในชุดเสื้อเชิดแขนยาวสีขาวกางเกงขาสั้นสีขาว
แขนกับขานี่หักหมดนะครับ แต่ที่สำคัญก็คือ
ที่บริเวณข้อเท้าทั้งสองข้าง ทั้งข้างซ้ายและข้างขวานะฮะ
เธอเขียน ลายมือในกระดาษผูกติดข้อเท้าทั้งสองข้างเอาไว้
นะฮะ มีเชือกผูกติดกระดาษโน้ตนะครับ
แล้วก็ผูกติดข้อเท้าไว้ อ่าอันนี้คือ ข้อเท้า
ด้านอันนี้ด้านขวานะฮะ ด้านซ้ายข้างซ้ายนะครับ
ด้านซ้ายเนี่ยเป็นกระดาษโน้ตที่เขียนข้อความเกี่ยวกับชื่อ
แล้วก็เบอร์โทรติดต่อ เขียนบอกว่าชื่อหวานนางสาวหยาดรุ่งทองเนียม
อยู่ห้องเจ็ดศูนย์แปด เบอร์โทรศัพท์ แฟนอ่ามีหมายเลข ค่ะ
พี่จาตามด้วยเบอร์โทรศัพท์ แล้วก็วงเล็บว่า โทรจนกว่าจะรับสาย
แล้วก็ตามด้วยเบอร์โทรศัพท์ของพ่ออีก อันนี้ข้างซ้ายนะ
ส่วนข้อเท้าข้างขวา มีกระดาษโน้ตเหมือนกันครับท่านผู้ชมครับ
เธอเขียนระบุว่านี่เป็นการฆ่าตัวตายแบบเจตนา
ทั้งร่างกายชิ้นส่วนอวัยวะที่ใช้ได้ ขอบริจาคแก่โรงพยาบาลที่ต้องการ
ขออภัยทุกคนด้วยที่ต้องมาเก็บศพค่ะนี่ฮะ
ตำรวจก็เก็บไว้เป็นหลักฐานนะครับแล้วก็ประสานไปยัง
เจ้าหน้าที่มูลนิธิป่อเต็กตึงให้ช่วยส่งศพไปชนะสูตร
ที่นิติเวชโรงพยาบาลจุลาลงกรนะฮะ หลังจากนั้นเมื่อช่วงสายที่ผ่านมาครับ
ท่านผู้ชมครับ ที่นิติเวชโรงพยาบาลจุลาลงกร
มีผู้ชายคนหนึ่งเดินทางมานะฮะเนี่ยครับคือด้วยสภาพที่แบบ
เหมือนกับยังช็อกอยู่ ก็มีเพื่อนคอยพูดปลอบอารมณ์ด้วย
ผู้ชายคนนี้คือแฟนนุ่มของน้องหวานที่เสียชีวิตค่ะ
ถ้าในกระดาษโน้ตแผ่นหนึ่งเนี่ยจะมีบอกเบอร์โทรศัพท์
แล้วก็ลงชื่อพี่จาไว้ ผู้ชายคนนี้ชื่อจานะฮะ
เป็นแฟนหนุ่มของหวานนะครับไปที่นิติเวชโรงพยาบาลจุลาลงกรนะครับ
ซึ่งก็โศกเศร้าเสียใจเหมือนกับช็อกอยู่
ที่รู้ข่าวว่าแฟนสาวกระโดดอาคารลงมาเสียชีวิต
ก็ร้องไห้พร่ำเพ้อถึงแฟนสาวอยู่ตลอดเวลา
เพื่อนที่มาด้วยให้ข้อมูลกับทีมข่าวของเรานะครับ
บอกว่า ทราบเพียงว่า น้องหวานนางแบบสาวที่เสียชีวิตกับจาแฟนนุ่ม
คบหากันได้สักสามสี่เดือนแต่ก็ไม่เคยเห็นทะเลาะกันนะ
ไม่เคยเห็นมีปากเสียงอะไรกัน เมื่อคืนก็รู้เพียงว่าแฟนนุ่มของหวานเนี่ย
ได้ออกไปสังสรรค์กับเพื่อน ก็ไปตั้งแต่กลางดึกอะ
แล้วก็ จนถึงเช้าอะ แต่น้องหวานเนี่ยกระโดดลงมาตอนตีสามนะ
แฟนก็เลยมาทราบตอนตอนเช้าอะนะพอทราบแล้วก็รีบเดินทางมาที่
นิติเวช โรงพยาบาลจุฬา แต่ว่าเขาก็ไปสังเกตเห็นกันว่าที่
แฟนนุ่มกำลังมีอาการโศกเศร้าเสียใจอย่างหนักถึงขั้นเหม่อลอยเนี่ย
เพื่อนต้องคอยเตือนสติอยู่ตลอดเนี่ยแถวแถวลำคอมันมีร่องรอยอยู่นะฮะ
เหมือนกับถูก อะไรขวนบาดหรือมีบาดแผลอะไรสักอย่างอะนะ
ซึ่งเราก็ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับอ่าคือวันนี้แฟนนุ่ม
ก็ตั้งใจจะมาขอรับศพแฟนสาวนะ แต่ว่าไม่ใช่ญาติใช่รับศพไม่ได้นะคะ
คือไม่ได้เลยอะใช่ไหมเขาก็ต้องรอให้ผู้ที่เป็นญาติ
พ่อแม่พี่น้องจริงจริงอะมาติดต่อขอรับศพ ก็เลยต้องเดินทางกลับไป ค่ะ
ส่วนสอนอบางนานะครับวันนี้ทีมข่าวไทยรัฐทีวีสอบถามความคืบหน้าเรื่องคดีไป
ทำให้ได้ข้อมูลว่าน้าสาวกับเพื่อนสนิทของหวานที่เสียชีวิต
วันนี้มาให้ปากคำกับเจ้าหน้าที่ตำรวจสอนอบางนาเจ้าของท้องที่
อ่าก็บอกกับเราว่าแม่ของหวานเนี่ยเสียชีวิตไปแล้วด้วยโรคมะเร็งปีกว่าแล้ว
ส่วนคุณพ่อรับราชการเป็นทหาร ตอนนี้อยู่ที่แม่ห้องศร
กำลังรีบเดินทางมาเดี๋ยวจะมาถึงกรุงเทพพรุ่งนี้เช้า
จากนั้นก็จะนำเอกสารไปยื่นที่สอนอบางนาเพื่อติดต่อขอรับศพลูกสาว
ตั้งบำเพ็ญกุศลที่วัดสุริพงศ์ธรรมนิมิตรย่านรามอินทรา
คือทางญาติญาติวันนี้ที่ให้ข้อมูลกับทางตำรวจ ก็ยืนยันนะครับว่า
นางสาวหยาดรุ่งหรือว่าหวานป่วยเป็นโรคซึมเศร้าจริงนะฮะอืม
แล้วก็พยายามกินยารักษาอาการตามแพทย์สั่งมาระยะหนึ่งแล้ว ค่ะ
ทีนี้ค่ะทีมข่าวของเราก็ไปคุยกับคนที่ดูแลแมนชั่นที่เกิดเหตุด้วยนะคะ
ก็ทำให้รู้ว่าหวานเนี่ยเช่าห้องอยู่กับแฟนนุ่มนี่แหละ เพิ่งเช่าเมื่อเดือน
เมษายนที่ผ่านมาต้นเดือนนะคะ เช่าห้องนี้ราคาก็คือสามหมื่นบาทต่อเดือนนะคะ
ช่วงเย็นเมื่อวานหวานก็บอกว่าเดี๋ยวสิ้นเดือนนี้ก็จะย้ายออกเลย
ก็คือสามสิบเมษาวันนี้ค่ะครับบอกว่าสิ้นเดือนจะออก ทางแมนชั่นบอกว่าก็เห็นหวาน
กับแฟนนุ่มอยู่ที่ห้องพักเนี้ยตามปกติทั่วไป ไม่เห็นว่ามีปัญหาทะเลาะอะไรกัน
แต่ว่าช่วงที่เกิดเหตุก็ไม่มีใครเห็นนะคะไม่มีใครรู้ว่าเกิดจากอะไร
ทีนี้ทีมข่าวของเราก็พยายามตามหาคนที่พบศพหวาน ก็มีข้อมูลมาจากรอปภของหมู่บ้าน
เขาบอกว่าได้ยินเสียงดังค่ะครับเหมือนไม้แตกอืม
แล้วก็พบว่าไม้ฝาเชอร่าที่เป็นแนวกั้นระหว่างแมนชั่นกับหมู่บ้านเนี่ยค่ะ
มันแตกจริงเหมือนกับถูกของตกกระแทกแรงแรงแล้วไม้ก็แตกเลยอะค่ะ
รอปภเขาก็เลยแจ้งตำรวจให้มาตรวจสอบทีนี้แหละพอมาตรวจสอบ
ก็มาเห็นว่าเป็นร่างของผู้หญิงตกลงมาจากแมนชั่นนี้ คือน้องหวานที่ตกลงมาเนี่ย
เป็นบริเวณด้านหลังแมนชั่น ใช่ค่ะก็อยู่ติดกับหมู่บ้าน
มีแค่รั้วไม้กั้นอยู่นะคะ ตำรวจสอนอบางนาบอกว่ามีข้อมูลจากทางแมนชั่นแบบนี้
ว่าขณะเกิดเหตุเนี่ยหวานอยู่ในห้องคนเดียวนะคะครับ
ดังนั้นแนวทางการสอบสวนก็ยังไม่ตัดประเด็นไหนทิ้ง ทั้งเรื่องของการฆ่าตัวตายเอง
อาการของโรคซึมเศร้าหรือมูลเหตุจูงใจอื่นที่อาจจะทำให้เกิดเหตุนี้
ก็ต้องสอบปากคำอย่างละเอียดนะคะสำหรับพยานบุคคลแล้วก็พยานแวดล้อม
คนใกล้ชิดแล้วที่สำคัญก็ต้องไปดูกล้องวงจรปิดของแมนชั่น
รวมถึงกล้องวงจรปิดในจุดใกล้ใกล้ช่วงก่อนเกิดเหตุด้วยนะคะ
เพื่อหาสาเหตุการเสียชีวิตที่แท้จริงของหวานอีกที นอกจากนี้ทีมข่าวของเราก็คุยกับ
เพื่อนสนิทของหวานด้วยนะคะเจมส์เชิญยิ้มเอกอนุภาพ
เป็นเพื่อนสนิทเนี่ยนะคะเขาก็เดินทางมาจากชนบุรี
ก็เปิดใจกับทีมข่าวของเราครับเขาก็บอกว่าช็อกมากที่หวานมาด่วนจากไปแบบนี้
เมื่อวานยังคุยกันอยู่เลยค่ะอืมเมื่อวานเพื่อนบอกว่ายังคุยกันอยู่เลย
บอกว่าจะขอซื้อเตียงจากน้องหวาน แต่ว่าเพื่อนเพื่อนบอกว่านี่ไม่ใช่ครั้งแรกนะคะ
คุณผู้ชมที่น้องหวานคิดสั้นฆ่าตัวตายเนี่ย น้องหวานเคยคิดฆ่าตัวตายมาแล้วครั้งหนึ่ง
เมื่อต้นปีค่ะยี่สิบหกมกราคม แต่ว่ามาเจอเพื่อนๆซะก่อนปัญหาหลักก็คือเรื่องแฟน
เรื่องความรัก คือน้องหวานเนี่ยอกหักจากแฟนนุ่มชาวสิงคโปร์
ก็เลยคิดสั้นจะฆ่าตัวตายตั้งแต่มาช่วงต้นปีแต่ว่าการฆ่าตัวตายในครั้งนี้เพื่อนบอกว่า
ไม่รู้นะว่าเกี่ยวกับเรื่องของแฟนใหม่หรือเปล่านะคะ
คือน้องคิดฆ่าตัวตายเมื่อประมาณสองเดือนที่แล้ววันที่
น้องบอกว่าจะฆ่าตัวตายวันที่หกเพื่อสามีเก่าจะมาเก็บเสื้อผ้าออกไปวันที่เจ็ด
จุดประสงค์ของเธอแต่พอดีวันที่ยี่สิบสี่นะเจอพวกเราซะก่อนในกลุ่มก็จะมี
ผมมีพี่น้ำหวานพี่หลายคนในกลุ่มนะซึ่งทำละครทำรายการกันอยู่
ก็เลยดึงน้องเนี่ยมาร่วมรายการแล้วก็มาร่วมเล่นละครมาร่วมถ่ายกระเทยสี่จุด
น้องก็เลยมีความรู้สึกว่าเออน้องเริ่มมีความสุข
น้องบอกว่าขอบคุณมากเลยที่เจอพวกพี่น้องจะไม่ฆ่าตัวตายแล้วประมาณนั้น
ประมาณเห็นน้องโพสต์ในเฟซบุ๊คว่าขายเตียงอะไรอย่างนี้ขายเตียง ซื้อมาสามหมื่นกว่าบาท
ยังใช้นิดเดียวเลยก็เลยแกล้งโทรไปหาน้องเล่นว่าเออหวานพี่เจมส์เองนะ
บอกว่าไงพี่น้องจะขายเตียงเหรอบอกเออพี่หนูจะขายหนูใช้นิดเดียว
ไม่ค่อยได้นอนด้วยไม่ค่อยอยู่คอนโดด้วยอะไรอย่างเงี้ยบอกเออพี่ซื้อได้ไหม
พี่จะเอาเหรอบอกเออแล้วหนูจะคิดราคาพี่ยังไงบอกสำหรับพี่ยังไงก็ได้
ก็ยังแซวน้องบอกยังหัวเราะคิกคักน้องเออถ้าพี่ซื้อเตียงไปนอนแล้วพี่จะอกหักเหมือนเราไหมล่ะ
น้องก็ยังหัวเราะกิ๊กกักอยู่
แต่ก็จะมีปัญหาชีวิตนะครับเพราะน้องพื้นฐานเขาเป็นโรคซึมเศร้าอยู่แล้ว

ไปด้วยกันค่ะ

ค่อนข้างจะเก็บกฎแล้วก็จะไม่ค่อยระบาย
จะมาเล่าแบบเหงาอะไรอย่างเงี้ยคือเครียดเรื่องงาน ใช่ อืมแค่
ช่วงข้ามคืนเองนะคะยังคุยกับเพื่อนอยู่เนี่ย
คือทั้งเพื่อนทั้งญาติเนี่ยยืนยันตรงกัน
ว่า น้องหวานเป็นโรคซึมเศร้า หลายท่านอาจจะรู้สึกว่าเอ๊ะทำไม ถึงตัดสินใจฆ่าตัวตายกันง่ายแบบนี้
แต่ถ้าเราไม่อยู่ในสภาวะแบบที่เขาเป็นเนี่ยเราไม่รู้หรอก นะ มัน ใช่ค่ะ
มันเป็นสิ่งที่มันเกิดขึ้นโดยที่เราไม่อาจจะรับรู้เขาได้นะเวลานั้นเขากำลังรู้สึกอย่างไรอยู่นะครับ
เป็นผลงานที่ออกมาออนแอร์วันนี้ของน้องหวานนะครับเป็นงานสุดท้ายที่ทุกคนได้เห็นเลยล่ะนะครับ
คือได้เห็นหลังจากที่เธอเสียชีวิตแล้วด้วยซ้ำค่ะเพราะว่าเอ็มวีเนี่ยปล่อยวันนี้
แต่เธอกระโดดตึกลงมาเสียชีวิตเมื่อตอนตีสาม นี่เป็นเพลงของวง Old Story Project นะครับ
ที่เธอเป็นนางเอกเนี่ยมันแทบจะเหมือนกับปัญหาชีวิตของเธอเลยอะนะเรื่องของแฟนนอกใจ
เรื่องการผิดหวังในความรักนะครับ วันนี้ปล่อยเพลงครั้งแรกนะครับ
แล้วเพลงนี้ ก็มาปล่อยในวันที่เธอตัดสินใจฆ่าตัวตายมันจะเป็นเหตุบังเอิญหรือว่าเธอจะตั้งใจอะไรยังไง
ก็ไม่มีใครรู้ เธอเท่านั้นจะตอบได้ใช่ไหมซึ่งเธอก็ไม่สามารถบอกเราได้แล้ว ค่ะ
วันนี้ทีมข่าวบันเทิงของไทยรัฐทีวีนะครับได้คุยกับนัทนะฮะ
เปิดใจกับทีมข่าวของเรานะครับบอกว่า
ได้เจอแฟนใหม่ของหวาน ในวันที่ถ่ายเอ็มวีเหมือนกันนะ

แต่ก็ไม่เคยรู้ว่าทั้งคู่มีปัญหาอะไรยังไงกันหรือเปล่า
เพราะว่าตอนที่เห็นทั้งคู่เนี่ยก็ดูเหมือนกับคู่รักปกติดี
ไม่ได้คุยอะไรมากแต่ที่พอรู้เขาเป็นเหมือนนักกีฬายิงปืนหรือเปล่า
ผมก็ไม่แน่ใจอันนี้คือเหมือนที่เขาพูดให้ฟังนะครับ
จากที่เขาโพสต์รูปลงในเฟซบุ๊คกับรูปคู่กันที่เขาไปซ้อมยิงปืนกันอะไรอย่างนี้ครับ
เขามีปัญหาอะไรอย่างนี้ไหมคะ?
ผมเห็นเขาก็ยังรักกันดีนะครับ
ตอนนั้นเห็นก็ยังมองว่ายังแบบเขายังถ่ายรูปคู่กันเซลฟี่กัน
เพลงแฟนเก่าไม่สมองเราก็เป็นถูกลิงก์อยู่ในนั้นด้วยครับ

เสียใจมากครับช็อกเลยถือว่าถือว่าแบบ มันไม่คาดฝันนะครับผมก็
ตอนแรก ยังเหมือนเพื่อนเอามาล้อเล่นกันเปล่าวะอะไรอย่างนี้
ทีนี้ค่ะคุณผู้ชมถ้าลองย้อนกลับไปดูนะคะ
เฟซบุ๊คของน้องน้ำหวานของน้องหวานที่ได้มีการโพสต์ข้อความเอาไว้ตั้งแต่ต้นปี
คือหลายคนเนี่ยเวลารู้สึกเศร้ารู้สึกเสียใจรู้สึกอะไรจะโพสต์ผ่านโลกออนไลน์
น้องหวานก็เป็นหนึ่งในนั้นที่แต่ละโพสต์ของเขาเนี่ย
สะท้อนให้เห็นถึงความรู้สึกที่ตัดเพาะ หดหูนะคะ
คือตั้งแต่ต้นปีเลยค่ะคุณผู้ชม สิบหก มกราคม ก็โพสต์ข้อความเอาไว้นะคะ เป็นภาษาอังกฤษ
โอ้โหแล้วดูรูปที่เธอเอามาใช้ในข้อความเนี่ย
แล้วก็มีข้อความภาษาไทยต่อด้วยนะคะบอกว่าได้โปรดอย่ามาเอาเปรียบกันอีกเลย
พยายามต่อสู้กับโรคซึมเศร้าหลอกตัวเองให้มีความสุขอยู่ทุกวันนี้ก็เหนื่อยพอแล้ว
แต่ถ้าแปลตรงตัวทำภาษาอังกฤษก็บอกว่าอย่ามาเอาเปรียบกันอีกเลย
ฉันเหนื่อยอยากจะฆ่าตัวตายอีกครั้ง เนี่ยค่ะ
มกราคมค่ะโพสต์ข้อความว่า ไม่ตายเพราะโรคซึมเศร้าก็ตายเพราะยาแก้ไข้นี่แหละ
ตับไตไปหมดและไข้สูง สามสิบเก้า องศาบวก ทั้งฉีดยากินยาชุดใหญ่ ต้องพักนอนซม ช่วงนี้ใครอย่าชวนไปไหนนะ ขอพักก่อน เดี๋ยวจะลุยใหม่
ขอบคุณที่อยู่ด้วยกันเข้าใจ รับได้ในสิ่งที่เราเป็น รับเรื่องร้ายๆแย่ๆที่เราเคยผ่านมาได้ รับได้กับโรคที่เราเป็นเนี่ยก็พูดถึงโรคของตัวเองด้วย แล้วก็บอกว่าขอบคุณที่เข้ามาเติมเต็มส่วนที่ขาดหาย คนปัจจุบันไม่ใช่คนสิงคโปร์นะคะ ก็ขอบคุณที่มารักหวาน
ดูเหมือนว่าเธอพยายามจะบอกกับใครทุกคนที่ติดตามเธอทางโลกออนไลน์ตลอดว่าเธอเป็นโรคซึมเศร้า
ใช่ค่ะคือจะบอกว่าเหงาบอกว่าตัวเองเป็นโรคเป็นโรคซึมเศร้าอยู่ตลอดต่อเนื่อง

แล้วก็บอกด้วยว่าตัวเองนอนไม่หลับด้วยนะ

โพสต์ข้อความว่านอนไม่หลับตื่นทุกชั่วโมงอัดยานอนหลับทุกครั้งที่ตื่นอยากนอนดีๆหลับสนิท อัดรวมไปเจ็ดเม็ดแต่ตื่นหกโมงเช้า

เมษายนน้องหวานโพสต์ภาพและเนื้อหาเกี่ยวกับเรื่องของโรคซึมเศร้านะคะว่ามีอะไรบ้าง
รวมถึงประโยคต้องห้ามสำหรับผู้ป่วยโรคซึมเศร้าว่าไม่ควรจะพูดอะไรถ้าเกิดรู้ว่าใครเป็นโรคซึมเศร้าอะ
ควรจะพูดให้กำลังใจอะไรแบบเนี้ยอืม

เมษายนข้อความสุดท้ายค่ะ

เจ้าของเฟสไม่อยู่แล้วค่ะ

เมษายนแล้วลอยต่อกับสามสิบเมษายนก็คือตีสามที่ผ่านมา
ใช่นี่คือโพสต์สุดท้ายของน้องหวานนะคะ
ทีนี้คุณผู้ชมคะแล้วที่น่าสนใจเพิ่มเติมก็คือมีเพื่อนของน้องหวานเป็นเพื่อนนางแบบคาดว่าเป็นเพื่อนนางแบบ
ก็แสดงความคิดเห็นในโพสต์ของน้องหวานด้วย
คืออันนี้มันอาจจะทำให้เห็นถึงเรื่องที่เกิดขึ้นอาจจะเป็นมูลเหตุไปสู่การตัดสินใจฆ่าตัวตายของเธอหรือเปล่า
ซึ่งแสดงความเห็นใต้โพสต์สุดท้ายของเพื่อนที่เสียชีวิต
คือเพื่อนคนนี้บอกว่า ทำไมไม่เอาเราไปด้วย ทำไมทิ้งเราไปแบบนี้ ที่เราสัญญากันว่าเราจะโดดตึกด้วยกันทำไมหวานไม่รอเรา
เราเจ็บ เราคุยกันแล้วไม่ใช่เหรอว่าพรุ่งนี้จะโทรหากันทำไมหวานไม่รอเรา เราควรจะตายด้วยกันไม่ใช่เหรอหวาน
เนี่ยทำให้เพื่อนของหวานก็น่าห่วงนะ ใช่ค่ะถ้าเห็นโพสต์แบบนี้เนี่ยคนใกล้ชิดต้องรีบเข้าไปหาเลยนะคะคือไม่ใช่เรื่องเล่นๆนะคะ
มันอาจจะทำให้เห็นได้ว่าระหว่างที่หวานเองก็มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของจิตใจหรือว่าอาการโรคซึมเศร้า แต่คนที่หวานคุยด้วยบ่อยๆที่เป็นเพื่อนของหวานเนี่ย ก็น่าจะมีอาการไม่แตกต่างจากหวาน ค่ะ
ท่านผู้ชมดูนี่นะฮะ ในกรอบข้างบนสุดเนี่ยนะท่านผู้ชมนะเดี๋ยวเราจะหยุดภาพไว้ก่อนนะครับตรงนี้นะฮะหยุดไว้ตรงนี้อ่าข้างบนสุดเนี่ยคือการแคปข้อความสนทนาของหวานที่ส่งมาให้เพื่อนดู
ลักษณะเหมือนกับมีการพูดคุยกับผู้ชายคนใดคนหนึ่ง ว่าขอความชัดเจน ช่วยตัดสินใจให้หน่อย แล้วผู้ชายคนนี้พิมพ์มาสั้นๆคำเดียว ว่า เลิก
เธอก็เลยแคปการสนทนานี้ส่งมาให้เพื่อนให้ดูแล้วก็บรรยายข้อความต่างกับเพื่อนบอกว่าจะไปจากโลกนี้แล้วนะอะไรประมาณอย่างนี้
ส่วนเพื่อนก็ตอบกลับเหมือนกับว่ารอเราก่อนอะไรประมาณอย่างเงี้ย อืมคือหวานเนี่ยคุยกับเพื่อนบอกว่าเธอเธอเดี๋ยวดึกดึก
ฉันจะไปจากโลกนี้แล้วนะขอโทษที่อยู่เป็นกำลังใจให้เธอไม่ได้แล้วเธอสู้นะฉันเป็นห่วงเธอมากนะ ส่วนส่วนเพื่อนก็ก็เหมือนกับ เขาคือคนเดียวกับที่เขาโพสต์เฟซบุ๊ก
ของหวาน อืม ค่ะ แล้วตีสามเธอก็ตัดสินใจ ท่านผู้ชมครับ เดี๋ยวความคืบหน้าต่างๆค่อย
ว่ากันนะฮะเอาเป็นว่าเรื่องนี้มันเป็นเรื่องที่น่าเศร้าแล้วก็น่าจะเป็นสิ่งที่ เราทุกคน
เอาไปช่วยกันสำหรับคนใกล้ตัวของเราเผื่อมีอาการลักษณะแบบนี้
ซึมเศร้าเป็นเรื่องใกล้ตัวนะคะเดี๋ยวนี้คุณหมอบอกว่าคนเป็นเยอะมากนะ
แล้วบางคนไม่รู้ตัวพอไม่ได้รับการรักษาเนี่ยมันจะยิ่งเป็นหนัก
แล้วถ้ารักษาแล้วไม่ต่อเนื่องก็ยิ่งน่าเป็นห่วงเหมือนกัน
ซึ่งทางการแพทย์ยืนยันว่ารักษาได้นะฮะ ไปหาแพทย์ไปพบแพทย์ด้วยอาการแบบนี้ รักษาได้ใช่ค่ะ
ไม่ใช่ว่าคุณเป็นบ้าสติบดีไม่ดีไม่ใช่นะเป็นแค่เรื่องของสารเคมีในสมอง
ทานยาก็ดีขึ้น แล้วคนใกล้ชิดก็สำคัญต้องคอยให้กำลังใจกันด้วยนะคะ ครับ